ว่ากันว่านักท่องเที่ยวตะลึงตะลึงเลยกับความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย
เหตุมันเกิดอยู่แถวพังงาครับ
ต่อไปไม่ต้องทำเรือตกปลาแล้วครับ
นี่ขายทัวร์ครับดูปลาวานดูออก้าดีกว่า เห็นใต้น้ำไหมครับใต้น้ำไหมครับ น้องมาเล่นด้วยนะครับ ออก้าของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมครับ

เอาจริงทำเป็นเล่น

เป็นในท้องทะเลไทยฮะนั่นสิฮะหนอวานเพชรฆาตเหรอ
ใช่ครับวานเพชรฆาตออก้ามาตั้งสี่โตสี่ตัว
ว่ายวนอยู่รอบเรือตกปลาของนายเกรียงไกรวงจันทร์หรือไต้กงอ๊อฟ
เขาว่ากันว่าวันนั้นไปกันห้าคนนะ

แล่นเรือออกไปในช่วงก่อนถึงเกาะตาชัยประมาณสัก สี่ถึงห้า ไมล์ทะเล
ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็สักประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ
นอกเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน
ไปเจอกับวานเพชรฆาตฝูงนี้
แต่ละตัวนะต่ำนะความยาวมันสามเมตร
ดำผุดดำไหว้แล้วตัวดำมะเมี่ยมเลย
แต่ท้องมันจะขาวหน่อยนั่นคือเอกลักษณ์ของมัน
ไหว้วนไปวนมาแบบนี้คือถ่ายรูปไป

แต่ด้วยความที่ว่าปลามันตัวใหญ่นะ
ตัวคนขับเรือเนี่ยไต้กงเขาก็เกรงกลัว

แล้วก็แล่นเรือหนีจากจุดบริเวณนั้นดีกว่า
อย่าไปรบกวนมันมากนะครับ

แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยเหมือนกันนะ
แล้วดูสิครับไม่ได้มาตัวเดียวมาตั้งหลายตัวแบบนี้นะครับ

อายุมันเต็มที่ได้ประมาณสักหกสิบปีเลยนะ

ใช่ตอนนี้ก็ใกล้หกสิบอะไรครับเนี่ย

มีโอกาสนะสักครั้งในชีวิตจะได้เจอเปล่าไม่รู้นะ

ปลาใช่ไหมโลมงโลมาใช่ไหม

วานเพชรฆาตแบบนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรและท้องทะเลไทย
เราจะได้เห็นอะไรที่มันสวยแบบนี้นะคะ